สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะการโพสต์ของทนายสิทธาทำให้วันนี้ข่าวนี้กลับมาเป็นข่าวใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะคะจากที่คราวที่แล้วที่ทนายตั้มเนี่ยนะคะให้สัมภาษณ์ในรายการเอาไว้ว่าวันที่ยี่สิบสิงหาคมจะเป็นวันถัดไปจากคราวนู้นที่เราเจอเขาเนี่ยนะคะจะเป็นการขึ้นศาลรอบถัดไปแล้วรอบนี้เนี่ยก็น่าจะมีความคืบหน้าเยอะโดยเฉพาะถ้าดูจากโพสต์ในเฟ
ของทนายสิทธาแล้วเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของคดีนี้คือมีไหม คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่เห็นภาพ คนก้มเก็บลอตเตอรี่นั้นน่ะ ตกลงจะมีใช้ในศาลหรือไม่นะคะคือจริงๆแล้วถ้าตามนัดเนี่ยนะคะยังไม่จบ คราวที่แล้วที่ทนายตั้มมานั่งที่นี่เรียนก็ถามว่าก็อาจจะเป็นไปได้ในครั้งต่อๆไปที่ครู

เดี๋ยวเราจะไล่เรียงทีละท่านพูดคุยกันแน่นอนค่ะที่วันนี้ไม่มีใครนั่งในรายการเลยนะคะแต่ที่เรานัดไว้คือทนายสิทธามาไม่ทันมาไม่ทันรายการนะคะเพราะว่าไปขึ้นศาลนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านคุณวรยุทธ์นะคะทนายของครูปรีชาก็แน่นอนมาไม่ทันนะคะอีกหนึ่งท่านสองท่านอยู่ต่างจังหวัดนะคะอีกหนึ่งท่านอยู่ต่างประเทศค่ะรอกลับไม่ไหวแล้วค่ะก็เลยจะขอต่อสายอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมซึ่งเป็นคนที่ให้ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับคดีนี้มาตลอดนะคะเบื้องต้นคนแรกคือทนายสิทธาแต่ก่อนไปทนายสิทธาถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลของตัว
ละครในข่าวแต่ละท่านที่พูดเอาไว้เราจะเห็นได้ว่าคลิปถ้ามี คลิป ที่บอกว่ามีคนก้มเก็บลอตเตอรี่ได้เนี่ยมันสำคัญอย่างไรเริ่มต้นที่ท่านแรกครูปรีชาค่ะ
เรื่องของคุณครูเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะ แค่คุณครูทำลอตเตอรี่หล่นและลอตเตอรี่นั้นถูกรางวัล แล้วก็การทำลอตเตอรี่หล่นเนี่ย คุณครูซื้อจริง
มีแม่ค้ายืนยันหลายท่านว่าคุณครูซื้อจริง ให้กับคุณครูจริง แล้วคุณครูก็จ่ายเงินจริง เมื่อจ่ายเงินแล้วแสดงว่าคุณครูซื้อจริงจริงไหมฮะ
ซื้อมาแล้วคุณครูก็เอาไปให้กับคนอื่นๆได้ดูว่าเลขนี้มันหายาก ซึ่งเป็นเลขเจ็ดสอง
ซึ่งห้าสองสามหลายๆท่านจะถามคุณครูเสมอว่าทำไมจำเลขหกตัวได้ ในการไปรับลอตเตอรี่ครั้งนี้เป็นการสั่งจองล่วงหน้า แล้วเราก็ไปไปในเวลาที่ลูกค้ายังไม่มา
ดังนั้นคุณครูก็เลยมีโอกาสได้คุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่ในแผงนี้ มันมีทั้งหมดห้าแผงแต่สี่คน นะครับ
ก็จะยืนใกล้ๆกัน ทุกคนก็จะบอกว่าโอ้โหคุณครูโชคดีจังเลย ได้เลขลอตเตอรี่เจ็ดสองหก
ห้าสามสามเราไม่ความจำเป็นต้องโกงเงินใคร
แต่ที่เราทำเราแสดงสิทธิ์ของตัวเราเอง

เมื่อเราทำตกเราก็ต้องไปแจ้งความ
คุณครูก็ไปแจ้งความตามกระบวนการตามขั้นตอน
แต่เหตุฉะไหนเรื่องถึงบรรปลายเป็นแบบนี้
ขอให้ท่านประชาชนชาวไทยทั้งประเทศไทยนะครับ
ทุกท่านเป็นผู้มีความรู้
เพราะประเทศชาติของเราเนี่ยมุ่งเน้นให้ประชาชนของเราเนี่ย
เป็นผู้มีความรู้เป็นพลเมืองดีของชาติ
ดังนั้นสิ่งต่างที่คุณครูออกมาพูดวันนี้
ขอเน้นย้ำนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริง
และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริง
แล้วสิ่งที่จริงคุณครูไม่กลัวครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่จริงมันพิสูจน์ได้
เชื่อไหมครับขณะนี้เจอพยานเจอหลักฐาน
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด
เจอหลักฐานต่างที่เป็นพยานบุคคล
เห็นไอ้โม่ง

แล้วก็ถามคนทั่วไปว่า
ลอตเตอรี่อันนี้ เป็นของใครทำหล่นยังไม่ออกรางวัลเลย
ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน อยู่ในพื้นที่ตลาดนัดเรซิตี้
แล้วบุคคลเหล่านี้ทางสวัสดิสอบสวน
ก็ได้เรียกตัวมาสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
ตัดประเด็นเรื่องของที่พูดวันที่แล้วก็เดินผิดออกไปนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่พูดนี้เนี่ยทุกคนก็รอดูอยู่
เพราะว่ามันจะเป็นตัวบอกได้เลยว่ามีน้ำหนักมากแค่ไหน
ที่บอกว่ามีลอตเตอรี่ตกอีกคนไปเก็บแล้วก็ได้รางวัลไป
ซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ถามกันตั้งแต่ต้นข่าวที่เริ่มต้นเลยนะคะคุณผู้ชม
แม้กระทั่งหลังจากที่ตำรวจได้แถลงข่าวแล้ว
ก็มีการถามหากันว่าตกลงกล้องวงจรปิดน่ะอยู่ไหน

จะได้รู้ว่าตกลงไอ้โม่งที่เก็บลอตเตอรี่เนี่ยเป็นใครกันแน่นะคะ
ก็มีการพูดถึงสองประเด็นใหญ่นะคะ
ประเด็นแรกคือเรื่องคลิปก้มเก็บหวย ไม่ใช่ลุงจรูน
กับอีกหนึ่งเรื่องก็คือคลิปที่เคยกล่าวหาว่า
คุณลุงจรูนรับสารภาพที่สพเมืองกาญจนบุรี
เมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกสิบ นะคะ

อันนี้คือที่เขียนเราคุยกันกับทนายสิทธาค่ะ

ค่ะดิฉันใช้เวลาในการย้อนหน่อย
เพราะว่ามันก็เป็นจุดสำคัญมากที่สุดจุดหนึ่งของคดีเหมือนกันนะคะ
คือถ้าสมมุติมีคลิปนี้นี่ก็จบเหมือนกันนะคะทางลุงจรูนเนี่ย
คือผมต้องบอกคุณจอมขวัญว่าผมมายืนยันมาตลอดเลยนะครับ
ตั้งแต่ทำคดีเนี่ยว่าผมไม่เชื่อว่า
คลิปคุณลุงหรือว่าคุณป้าเนี่ยก้มเก็บหวยเนี่ยไม่มีจริงนะครับ
แล้วผมก็ท้าเขาออกสื่อมาตลอดว่าถ้าเกิดมีให้เอามาออกสื่อสิ

ผมก็บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็เอาไปให้พนักงานสอบสวนนะครับ
ถ้าเกิดมีของคุณลุงจริงนะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปใช้ในชั้นศาลนะครับ อ่า
จนในที่สุดเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะตั้งแต่ที่เขาพูดมา

ทนายสิทธาคะคือถ้าที่ฉันเอาตามลายลักษณอักษรที่เขียนในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
คือทำไมทนายสิทธาใช้คำว่าปรีชารับสารภาพแล้วอะ

คือความหมายของผมไม่ใช่ว่าตัวจำเลยรับสารภาพว่ากระทำผิดจริง
แต่รับสารภาพที่ผมหมายถึงเนี่ยคือเขาเคยพูดว่ายังไงล่ะ
เขาเคยพูดว่ามีใช่ไหม นะครับ อ่าอ่า
แล้ววันนี้ก็ไปพูดกับศาลอีกแบบหนึ่ง
ซึ่งต้องบอกคุณจอมขวัญกับท่านผู้ชมก่อนว่า
ผมมาโดนข้อกำหนดแล้วหลังจากที่ผมโพสต์นี้ไป
เขาไม่อยากจะให้ผมเนี่ยไปพูดนะครับ

ก็เลยขอให้ศาลออกข้อกำหนดว่า
ห้ามให้ผมเนี่ยไปพูดถึงเรื่องพยานหลักฐาน
ในคดีว่าใครเบิกความอะไรยังไงนะครับ
แต่ที่ผมโพสต์ไปแล้วหาอ่านอัน

ทนายสิทธาคือข้อกำหนดที่ออกมา

แล้วดิฉันก็ไม่ทราบความหมายทางกฎหมายด้วยนะคะ
ดิฉันจะถามอย่างที่อย่างที่อยากจะทราบ
ถ้ามันจะไปละเมิดข้อกำหนดของศาล

ได้ครับ อ่าประเด็น
ประเด็นที่ฉันเอายืนตามเอกสารไม่ใช่เอกสาร

คือสรุปแล้วว่าวันนี้เนี่ยเรียกว่า
ไต่สวนครูปีชาจบหรือยังคะ
จบแล้วครับ วันนี้ก็ใช้เวลาไต่สวนครูปรีชาเนี่ย

จนในสุดเนี่ยวันนี้ไต่สวนครูปรีชา

ผมอยากจะมีเรื่องราวมากมายที่อยากจะมาเล่าให้ให้ท่านผู้ชม

เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องหวยสามสิบล้าน
มันเป็นประโยชน์กับประชาชน
ประชาชนสามารถเรียนรู้กฎหมายไปด้วยกัน
แล้วก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองได้ว่า
ถ้าเกิดมีคนมาโกหกมาหลอกลวงมากลั่นแกล้งเราแบบนี้

แต่ใน เมื่อทนายโจทก์เขายื่นคำร้องแล้วศาลมีข้อกำหนดมาแล้ว ค่ะ
มันก็จะลำบากในการที่ผมจะสื่อสารกับประชาชนหน่อยนึง
แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องในห้องพิจารณาผมก็ยังพูดได้เหมือนเดิมค่ะ
เพราะฉะนั้นการไต่สวนครูปีชาวันนี้จบแล้ว
แล้วครั้งถัดไปที่นัดกันเนี่ยจะยังคงมีอยู่ใช่ไหมคะ

ใช่แล้วครับ ก็เดี๋ยวคงจะเป็นพัชริดา

นะครับเพราะสองคนนี้เป็นพยานคู่คงจะต้องเบิกความต่อกันอยู่แล้วนะ
ทีนี้ในส่วนของที่ทนายตั้มได้เขียนเอาไว้
สรุปแล้วว่าในคดีนี้
ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เห็นคนก้มเก็บหวยใช่ไหมคะ
ณ เวลานี้ยังไม่มีครับ
ซึ่งการที่บอกว่าไม่มี
คือเกิดจากขั้นตอนไหนคะ
คือว่าพอไต่สวนเสร็จแล้วอ้าวไม่เห็นมีคลิป

หรือทนายตั้มซักค้านเขาว่า
ตกลงมีคลิปวงจรปิดไหมครับ
หรือทางครูหรือทนายวรยุทธ์เป็นคนพูดเองคะ
ก็วันนี้เป็นส่วนของครูปรีชาเบิกความนะครับ
ในส่วนของคำเบิกความเนี่ยผมต้องขออนุญาตเลย

แต่ ว่าเข้าไปดูใน Facebook สิทธาเบี้ยบังเกิดได้อ่าอ่าอ่า

นะครับ เดี๋ยวท่านมีการสัมภาษณ์ของทนายวรยุทธ์ต่อนะครับ

ตกลงเนี่ยที่อ้างว่ามีคลิปมาตลอดเน
เวลาครูปีชาให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ต้น

ให้ถามเขาว่าเคยได้ยินคลิปนี้ไหมนะคะ
หรือถ้าเกิดว่ายังไม่เคยเอ่อเคยเห็นแล้วเนี่ย
ใช่คุณลุงจรูนหรือเปล่านะคะ
ถ้าเขาบอกว่ามันเป็นหลักฐานในสำนวนนะครับ
อันนี้มันยังไม่ได้ยื่นสู่สำนวนเลย

อยู่ที่ว่าเขาจะกล้าพูดหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ

ไม่มีครับไม่มีในสำนวนยังไม่มีคลิปนะครับ อ่า
แล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่งคลิปที่ทนายตั้มเขียนเอาไว้เนี่ยนะคะ
คือคลิปที่เคยกล่าวหาว่าคุณลุงจรูนรับสารภาพแล้ว
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปีที่แล้ว หกสิบเนี่ยนะคะ
คลิปอันนี้คือเกิดจากการทวงจากทนายตั้ม
หรือเห็นว่าไม่มีการยื่นให้กับท่านผู้พิพากษา

คลิปวันที่ ยี่สิบแปด นะผมต้องเท้าความก่อนนะครับ
วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาเนี่ยเขามีการเจรจากัน
ทั้งคุณลุงจรูนแล้วก็ทางครูปรีชาที่โรงพักนะครับ ค่ะ
หลังจากนั้นพอเป็นข่าวแล้วช่วงประมาณเดือนมีนานะครับ
มีการไป ให้สัมภาษณ์ในทำนองว่า ค่ะ
มีคลิปคุณลุงจรูญเนี่ยรับสารภาพวันที่ยี่สิบแปดว่า
ตัวเองไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่ที่แท้จริงนะครับ
แล้วผมก็ได้มีการท้าเข้าไปว่าให้เอาคลิปนั้นออกมา
ที่บอกว่ามีการอัดเสียงอัดเสียงนะครับนะครับ

จนวันนี้นะครับในศาลก็ไม่มี
ส่วนเขาเบิกความไว้ว่ายังไงไปอ่านในโพสต์ผม นะครับอืม
เท่ากับว่าถ้าไม่ได้มีคลิปเสียงที่คุณลุงจรูนรับสารภาพ
และไม่ได้มีภาพกล้องวงจรปิดที่มีคนก้มเก็บลอตเตอรี่
ก็เท่ากับว่าไม่ว่าจะในสำนวนคดีอะไรก็แล้ว
แต่จะไม่มีสองอย่างนี้เข้าไปแน่นอนหรือเปล่าคะ
ผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่มีครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
ไม่ว่าจะชั้นไหนนะครับชั้นชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกา

เพราะว่ามันไม่มีอยู่จริงนะครับที่คุณลุงเนี่ยจะไปก้มเก็บลอตเตอรี่นะครับอ่า
เรียนเข้าใจถูกใช่ไหมว่าสองอย่างนี้เป็นถ้ามีเป็นคลิปที่สำคัญมาก
ซึ่งหมายความว่าในการสู้คดีถ้าจะยื่นต้องยื่นตอนนี้แหละ
เพราะว่าครูปีชาเลือกที่จะใช้สิทธิ์ในการฟ้องเอง
ต้องทำให้ศาลเห็นว่าคดีมีน้ำหนักถูกไหม
จริงเราควรจะยื่นตั้งแต่ตอนชั้นกองปราบแล้วนะครับ
ว่าถ้าเขามีหลักฐานว่าคุณลุงจรูญเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ได้นะครับ

เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องถูกสั่งฟ้องแล้วก็เป็นผู้ต้องหาในคดีให้การเท็จไงครับ
แต่เขาก็ไม่ได้ยื่นจนเลยเถิดมาถึงชั้นนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ค่ะ
ซึ่งถึงแม้ว่าคลิปไม่มี
แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าเขามีพยานเนี่ยมาเบิกความว่าเห็นคุณลุงก้มเก็บลอตเตอรี่ได้นะครับ
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพยานคนนั้นทำไมถึงเพิ่งจะมาในวันนี้
และเคยให้การกับทางตำรวจไว้หรือเปล่า
ถ้าเกิดไม่เคยให้การกับตำรวจไว้มันก็เป็นที่พิรุธสงสัย
แล้วถ้าเกิดผมเกิดพิสูจน์ได้ว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกศูนย์ เนี่ย
ทาง ครูปรีชาเนี่ยไม่ได้ไปตลาดเลสซิตี้
พยานที่บอกว่าเห็นครูปรีชาไปไปซื้อนะครับ

เห็นครูปรีชาไปซื้อนะครับ หรือว่าเห็นคุณลุงเนี่ยเก็บได้
ก็จะต้องโดนข้อหาเบิกความเท็จ นะครับ
ต้องถูกดำเนินคดีอาญาเหมือนกัน
ทนายสิทธาคะ อย่างคุณแผนเนี่ยเป็นตัวละคร
ที่อยู่ช่วงกลางเรื่องที่สำคัญมากเลย
ที่จะบอกได้ว่ามีสิมีคนเห็นสิต้องมีคนเห็นสิ
คือตกลงคุณแผนจะยังอยู่ในรายการพยาน
ในชั้นไต่สวนนี้ในรอบต่อไปไหมคะยี่สิบสี่กันยายนเนี่ย

แล้วผมอยากจะให้พยานเท็จทั้งหลายนะครับ

แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะมาปั้นเรื่องแต่งเรื่องอะไร
แล้วก็มาเบิกความในศาลให้ดูแผนเป็นตัวอย่างนะครับ
ทุกวันนี้เนี่ยแผนต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
ในข้อหาให้การเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นรับโทษทางอาญา
ซึ่งมีโทษจำคุกสูงถึง ห้า ปีถึง เจ็ด ปี
ตอนนี้กองปราบสืบสำนวนส่งอัยการแล้ว
แผนจะเป็นคนที่ขึ้นศาลคนแรกด้วยซ้ำนะครับ
ในคดีให้การเท็จนี่แหละ
ทนายสิทธาคะการที่ไม่มีคลิปกล้องวงจรปิด

มันแปลว่าคดีนี้ไม่มีพยานบุค
คนเห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่เหรอ
ก็คือไม่ไม่มีคลิปที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ครับ

ให้ดูในแผนเป็นแบบอย่างนะครับ
ซึ่งเท่าที่เราทราบตอนนี้เนี่ยนะคะ

ที่จะเป็นพยานเรื่องการก้มเก็บลอตเตอรี่เนี่ย

ดิฉันไม่แน่ใจว่าในระหว่างทาง
ตอนที่สู้คดีกันมีรายชื่อคนอื่นอีกไหมคะ

คนก็ต้องเยอะกว่าหนึ่งคนแน่น่ะ

แล้วก็น่าจะยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ
แต่ไม่ใช่ในแผนผมคิดว่าไม่ใช่ในแผน
นะครับเพราะในแผนก็คงจะไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้แล้ว
นะครับ ก็ส่วนจะเป็นใคร
อันนี้ผมเดาใจไม่ออกหรือจะไม่มีเลยก็ได้

แต่ทนายตั้มคือยังไม่สามารถสรุปได้ว่าไม่มีถูกไหมคะ

ก็ยังไม่จบครับ เพราะว่าเพิ่งจะเสร็จครูปรีชา
เขาบอกว่ายังมีพยานอีกแปดปากนะครับ
ตอนที่พูดถึงคลิปสองชิ้นนี้

แล้วก็เอาไปเอาไปกำหนดข้อตกลงกันในศาลถูกไหมคะ
เขาก็ทำคำร้องแล้วแคปรูปที่ผมเนี่ยโพสต์เนี่ยเอาไปส่งศาลเลย

ซึ่งศาลท่านก็ตั้งข้อกำหนดไว้นะครับ
ก็คือเหมือนกับว่าห้ามผมเนี่ย
ไปแชร์ในสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการพิจารณาคดี

ถ้าเกิดว่าเห็นว่าสิ่งที่ท่านสั่งเนี่ยนะครับ

ก็สามารถที่จะทำคำร้องเข้าไปที่ศาลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำคำร้อง เรื่องนี้หรอกนะครับ

ถ้าเกิดท่านตั้งข้อกำหนดมาผมผมยินดีที่จะปฏิบัติตามนะครับ

ตอนที่เอาไปให้ผู้พิพากษาตั้งข้อกำหนดเนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีการปฏิเสธข้อเท็จจริงของเนื้อหาถูกไหมคะ
แค่ไปกำหนดว่าหลังจากนี้จะทำอย่างนี้ได้ไหมทำอย่างไรได้บ้าง

อะไรไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นสักหน่อย
มีไหมเถียงเรื่องเนื้อหากันไหมว่า
เถียงเรื่องเนื้อหากันไหมว่าไปเขียนให้
โพสต์เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่ครับ
ศาลศาลท่านไม่ได้ไม่ไม่ได้มีบอกเลยว่า

เพราะว่าตอนที่นั่นมันอยู่ในช่วงพิจารณาคดีอยู่ด้วยนะครับ ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นข้อความที่เกิดขึ้นจริงไงครับ
เขาก็เลยไม่อยากให้เอาเรื่องจริงเนี่ยสู่สาธารณะนะครับ
ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าที่ผมโพสต์ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
ให้ทนายของเขาดีกว่านะครูปรีชาไม่ต้องไปถามหรอก
ทนายเขากล้ายืนยันหรือเปล่าล่ะว่าไม่มีในเอกสารในคำเบิกความ
ทนายสิทธาคะในในครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายของการไต่สวนหรือเปล่าคะ

ผมคิดว่าน่าจะอีกสักประมาณ สี่ห้า ครั้ง
แต่ว่า เอ่อ คุยกับศาลท่านแล้วนะครับ
ว่าอยากจะขอเอ่อรวดเดียวหลายๆวันหน่อยนะครับ
เพราะว่าถ้าเดือนละวันเนี่ยมันมันชักช้านะครับ
แล้วมัน ฝ่าจะได้ความยุติธรรมเนี่ยมันมันนาน
ความ ความล่าช้าเนี่ยมันก็คือความไม่ไม่ไม่อยุติธรรมนะครับ
ค่ะเอ๊ะอีกแปดปากที่ว่านี้เนี่ย
ทางทนายของคุณลุงจรูนคือทนายตั้มเนี่ย
รู้ได้ก่อนไหมว่ามีใครบ้างแปดปากที่ว่า
มีครับในบัญชีพยานแต่เอาง่ายๆนะคุณจอมขวัญ

อีกอีกไอ้พยานปากอื่นเนี่ยนะครับมันเป็น แวดล้อมทั้งนั้นนะครับ
ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ค่ะ
ในแปดนี้ไม่มีแผนถูกไหมคะ

ไม่มาแน่นอน มีชื่อหรือเปล่ามีชื่อในแปดไหม
เท่าที่ดูยังไม่มีนะครับยังไม่มี
แต่ที่แน่รอบถัดไปเนี่ย
เจ๊พัดกับเจ๊บ้าบินขึ้นแน่ถูกไหมคะ

แล้วผมอยากจะให้เขาเอาข้าราชการ
ที่อยู่กระทรวงยุติธรรมนะครับมาเป็นพยานด้วยนะครับ
เพราะว่ามันเกี่ยวเขาเกี่ยวข้องกับคดีครับอยู่ด้วยตอนที่มีการซื้อลอตเตอรี่
แต่ว่าทำไมเขาถึงไม่เอามาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของทางฝั่งครูปีชานี่ที่จะเลือกใช้หรือไม่เลือกใช้ใครก็ได้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับแต่ถ้าเขาบอกว่าคนนี้มีประโยชน์กับเขานะครับอยู่ด้วยนะครับมีการคุยกันอะไรต่างๆนานาเนี่ย
เขาก็ต้องที่จะเอามาด้วยเพราะมันเป็นพยานคู่เขาจะได้มีน้ำหนักไงครับ
ทนายตั้มในส่วนของที่เราตามข่าวกันมานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงเหมือนครูปีชาคุยกับคนต่างนะคะ
หรือว่าเป็นที่ทนายตั้มพูดถึงในเฟซบุ๊ควันนี้คือภาพกล้องวงจรปิด
ก้มเก็บลอตเตอรี่หรือคลิปเสียงว่าคุณลุงจรูนเคยรับสารภาพเมื่อปีที่แล้ว
คือทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าหมดการไต่สวนของครูปีชาวันนี้แล้ว
คนอื่นจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกขออภัย
จะเรียกหลักฐานเหล่านี้ขึ้นมาด้วยตัวเองได้แล้วใช่ไหมคะ
จริงๆอะครับคนที่สำคัญที่สุดก็คือโจทก์

ครูปีชาจะต้องนำสืบพยานหลักฐานเหล่าต่างเหล่านี้เข้ามาในสำนวน
นอกจากว่าเขาจะบอกว่ามีคนที่เป็นเจ้าของคลิปนะครับ
ยืนยันเห็นคุณลุงเนี่ยแล้วก็ตัวเจ้าของคลิปเข้ามาเบิกความด้วยนะครับ
อย่างนั้นก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน
แต่โดยหลักแล้วคนที่สำคัญที่สุดจะต้องเบิกความนะครับ
เพราะว่าผมจะได้ถามค้านได้นะครับ อืม
ทนายตั้มวันนี้ได้คุยกับคุณลุงจรูนไหมคะ
หลังจากที่จบขั้นตอนที่ศาลแล้ววันนี้ว่าคุณลุงจรูนเป็นยังไงบ้าง
เห็นให้สัมภาษณ์นักข่าวก็ยังเหนื่อยอกเหนื่อยใจอยู่
ก็มันนานไงครับคุณลุงเขาก็รำคาญนะครับ
ได้ง่ายแล้วรำคาญคนว่าทำไมมันถึงเป็นได้ขนาดนี้นะนะครับ อืม
อยู่ในศาลแบบหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ
ทั้งทั้งที่มีหลักฐานทนโทษเป็นเอกสารอยู่นะครับ

แล้วก็คดีมันก็ใช้เวลาเนิ่นนานนะครับไม่ยอมเสร็จสักทีนะครับ
แต่ว่าผมก็บอกคุณลุงว่าเดี๋ยวเอาให้คดีนี้เสร็จก่อนนะครับ
เราก็ นำเสนอพยานหลักฐานให้เต็มที่นะครับ
ให้เรื่องนี้นะครับเอาให้มันชี้ชัดลงไปเลยนะครับว่า
คุณลุงได้มีการ เอ่อ เก็บตกลอตเตอรี่ได้จริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดเขาสืบไม่ถึงตรงนี้นะครับในข้อหายักยอกลอตเตอรี่เนี่ยมันก็ตกไป
ทีนี้มันก็ เหลือข้อหารับของโจร ค่ะ
การที่จะรับของโจรได้เนี่ยมันต้องมีโจรก่อนนะครับ
คนนั้นจะไปลักวิ่งชิงป้นอะไรมาเขาก็ต้องสืบให้ได้
ถ้าเกิดเขาสืบไม่ได้เนี่ยศาลก็มีสิทธิ์ที่จะไต่สวนมูลฟ้องนะครับ
แล้วก็ยกฟ้องเขาไปตั้งแต่ตอนชั้นไต่สวนเลย
ค่ะทนายทนายสิทธาคะวันนี้ขอบคุณมากด้วยเวลาจำกัด
แล้วก็ค่อนข้างระวังข้อกำหนดของสารที่ท่านออกมาด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะพักกัน
เราให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปที่เราได้คุยกับ
รองผู้บัญชาการภาคเจ็ดนะคะ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยคือคดีมันพลิกไปพลิกมาใช่ไหมคะ
คือในขั้นตอนการแถลงของพื้นที่ภาคเนี่ย

ฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่ถามด้วยเอ๊ะแล้วตกลงมันมีไหม
ภาพกล้องวงจรปิดเพราะว่ามันสำคัญมากนะคะ
คือถ้ามีเนี่ยเรื่องมันจะไปอีกแบบนึงเลย
ซึ่งท่านก็ได้ตอบเหมือนกันว่าตั้งแต่ชั้นนั้นเนี่ย
ก็ยังไม่เห็นนะคะภาพกล้องวงจรปิดที่คนก้มเก็บลอตเตอรี่อะค่ะ
ดิฉันก็ยังฟังแล้วมันเป็นลักษณะของการให้น้ำหนัก
ไปที่บุคคลมากกว่าวัตถุพยานนะคะ
ครับก็คือมันตอนนี้พยานวัตถุพยานเนี่ยเราเรามีอยู่เท่านี้
ใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาพยานอย่างอื่นมาประกอบ

ที่เข้ามาเกี่ยวข้องและรู้เห็นในรูปคดีครับ
ก้มเก็บลอตเตอรี่เนี่ยคือมันไม่มีวัตถุพยานอื่นใช่ไหมคะ
มีแค่พยานบุคคลใช่ไหมคะ?
ตอนนี้ที่ตำรวจมีเนี่ยคือพยานบุคคลครับ
ค่ะทั้งหมดมีกี่คนคะ

ไม่มีมากกว่านี้แล้วยังไม่ได้บอกใช่ไหมคะ

ก็เท่าที่เราหาพยานได้ตอนนี้เราเห็นเราได้มาสอบแล้วหนึ่งคนนะครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมคะ
คือกล้องวงจรปิดตอนนี้ในมือพนักงานสอบสวนเนี่ยครับยังไม่มี
เขาเป็นคนที่ประจำอยู่บริเวณนั้นอยู่แล้วเหรอคะ
เขาเป็นคนที่เข้าไปซื้อของในตลาดนั้นครับ
แล้วจังหวะ ตอนที่เขาเห็นเนี่ยคือเขาทำอะไรคะมาบ่อย

แล้วตอนที่เขาเห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่เนี่ยมันเห็นจากอะไรคะท่าน คือก่อนที่จะเห็นเนี่ยนะครับเขาได้ยินเสียงการพูดคุยกันก่อน
ว่า มีการเก็บลอตเตอรี่ได้เขาก็จึงหันไป นะครับ
แล้วก็เห็นท่านผู้หมวดจรูนเนี่ยถือลอตเตอรี่อยู่
ซึ่งเขาก็ให้การว่าเหมือนเขาก็พูดแบบตามภาษาของเขา
เขาบอกว่าเขาก็แบบเหมือนหมั่นไส้ในใจเล็ก
เก็บได้แล้วจะมาพูดอะไรอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่แล้วเขาก็เลยมองหน้าเขาก็เลยจำหน้าได้ครับ
นี่จากคำให้การของเขานะครับ อ่าค่ะค่ะท่าน
ที่บอกหมั่นไส้เล็กเนี่ยคือหมั่นไส้ตอนไหน
หมายถึงเขาเขาแบบเขาคิดในใจเขานะครับว่า
เก็บได้ก็เก็บไปดิต้องมาพูดอะไรอะไรอย่างนี้
แล้วแม่ค้าที่เขาซื้อของอยู่ไม่เห็นพร้อมกันเหรอคะ?
เอ่อเราก็เอามาสอบนะครับ
แต่แม่ค้าก็บอกว่าเขาไม่ได้สังเกตตรงนั้น
เขาก็ ขายของแต่คนเนี้ยมาซื้อของจากเขากับเขาจริงตรงนี้ อา
คุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะทนายวรยุทธ์บุญวงศัยนะคะ
ทนายความของครูปรีชานะคะทนายวรยุทธ์สวัสดีค่ะ

ค่ะเป็นไงคะวันนี้ซักกันเหนื่อยเลยป่ะคะ
ก็ ธรรมดาครับไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ

ตกตกลงคือทนายวรยุทธ์ต้องเห็นแล้วล่ะ
ข้อความที่ทนายสิทธาเขียนในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
ตกลงว่าที่ไปขออำนาจศาลในการกำหนดมีข้อกำหนดใหม่เนี่ย
ไม่ได้ปฏิเสธข้อเท็จจริงที่ทนายสิทธาเขียนใช่ไหมคะ?
ก็ในส่วนที่เขาดำเนินการเนี่ย
เราเห็นว่ามันไม่มันไม่ถูกต้องแล้วมันก็สร้างความเสียหาย
สร้างความเสียหายให้กับกระบวนการยุติธรรมและการพินาคดีของศาล
ดังนั้นเนี่ยเพื่อความสงบเรียบร้อยในการพินาคดีนะครับ ค่ะนะครับ
เราจึงยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งเพิ่มข้อ กำหนดขึ้นมาครับ ค่ะ
ซึ่งสารท่านก็มีคำสั่งอนุญาตแล้วก็กำหนดเงื่อนไขตามที่เราเสนอขอไปครับ
ค่ะทนายวรยุทธ์ดิฉันสรุปถูกไหมว่า
ถ้าเอาตามที่ทนายสิทธาเขียนเนี่ยไม่ได้มีการปฏิเสธข้อที่จริง
คือ ภาพกล้องวงจรปิดที่มีคนก้มเก็บลอตเตอรี่ ไม่มีจริงใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ฮะคือในส่วนของสิ่งที่เขาดำเนินการมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เขาดำเนินการเองนะฮะ
ที่เขาโพสต์ไปอะไรไปเนี่ยนะครับ
และที่สำคัญก็คือว่า สำนวนคดีอะไรต่างๆทั้งหมดอยู่ในศาลนะครับ ค่ะ
อยู่ในศาลและทีนี้ที่สำคัญคือณเวลานี้เนี่ยผมยังมีพยานอีกแปดปาก ค่ะ
ที่จะเข้าดำเนินการสืบพยานต่อสารในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่ทางทนายสิทธาด่วนสรุป แล้วก็โพสต์ข้อความ ในลักษณะนั้นออกไปเนี่ย
เป็นการจูงใจให้เอฟซีเขาเข้ามา ด่าผมนะฮะ

ดังนั้นเนี่ยเราจึงได้มีการปริ้นโค้ดดังกล่าว
แล้วก็เอฟซีที่เข้ามาด่าเรากับคุณครูนะฮะ

เสนอสารท่านไปนะครับให้วางข้อกำหนด
ดังนั้นต่อไปนี้ท่านทนายสิทธาก็คง

ใช่เมื่อสักครู่นี้เขาก็บอกความหมายเดียวกันค่ะ
ตกลงว่า ก็อย่างที่ผมเรียนก็คือว่า
ผมยังมีพยานอีกแปดปากที่จะนำเสนอในชั้นพินาครับ
ทนายวรยุทธ์คะตกลงในในการสู้คดีเนี่ย
ทางฝั่งครูปีชามีภาพกล้องวงจรปิดที่คนก้มเก็บลอตเตอรี่ไหมคะ

นะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมเรียนก็คือว่า
ณเวลานี้เนี่ยยังมีการไต่สวนมูลฟ้อง

สารท่านก็กำหนดเงื่อนไขไว้แล้วนะครับ
ว่าไม่ควรที่จะนำข้อความใดหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับ
พยานหลักฐานหรือแม้ทั้งอะไรในในศาล
ไปเปิดเผยต่อคนภายนอกแล้วครับ
แต่ว่าภาพกล้องวงจรปิดยังไม่ได้เข้าไปในสำนวนนี่คะ ก็เอ่อ ก็เป็นสิ่งที
ก็เป็นสิ่งที่จะต้องดำเนินการสืบพยานกันต่อไปอยู่แล้วนะครับ
เพราะอย่างที่ผมเรียนผมยังมีพยานที่จะต้องไต่อีก

ทนายวรยุทธ์เคยเห็นภาพกล้องวงจรปิดที่คนก้มเก็บลอตเตอรี่ไหมคะ
อันนั้นผมตอบไม่ได้ครับ
ทนายวรยุทธ์คะถ้าสมมุติจะมีการนำภาพกล้องวงจรปิด
ที่คนก้มเก็บลอตเตอรี่ เข้าไปในสำนวนเพื่อพิจารณาคดีเนี่ย
เวลาจะส่งเข้าไปต้องส่งตอนที่ไต่สวนครูปรีชาใช่ไหมคะ
อีกแปดปากไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นครับ

แปลว่า ภายใน แปดปากนี้อาจจะมีกล้องวงจรปิดใส่เข้ามาก็ได้เหรอคะ ไม่ จำเป็นครับ
อันนี้ผมตอบไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีครับนะครับ
แล้วคลิปเสียงที่คุณลุงจรูนเคยรับสารภาพเมื่อปีที่แล้วตกลงมีไหมคะ
อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้อีกครับต้องขออนุญาตครับ

อันนี้ผมตอบไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องนำสืบในชั้นพิจารณาครับ
นำสืบที่ชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ซึ่งศาลท่านมีข้อกำหนดไว้แล้วนะครับ นะครับ ค่ะ
ผมจะตอบได้เฉพาะในส่วนที่พูดได้นะครับ
ได้ค่ะดิฉันจะถามดิฉันจะถามทั้งหมดตอบได้แค่ไหน

ทนายวรยุทธ์คะตกลงแล้วคลิปเนี่ยคลิปเสียง คุณจอมขวัญ
เพราะว่าผมเป็นคนยื่นคำร้องขอให้สารวางข้อกำหนดเพิ่มเติมเองนะฮะใช่ใช่การที่ผม
ดังนั้นการที่ผมจะตอบแล้วเป็นการละเมิดอำนาจศาลเสียเองเนี่ย

ถูกต้องเพราะฉะนั้นที่ฉันถามทนายประยุทธ์จะรู้ละเอียดสุดนะคะเพราะเป็นคนยื่นศาลเอง
ทนายวรยุทธ์ สี่พันห้าร้อย คลิปนี่ฟังหมดยังคะ

มันมีไหมมันมีมันมีหนึ่งคลิปจริงไหมที่ทนายทนายสิทธาเขาเคยพูดไว้ในรายการดิฉันนะคะ
บอกว่ามีคนเสียงคล้ายครูคุยกับผู้หญิงที่อยู่ในครอบครัวอยู่คนหนึ่ง
ที่จะตัดสินได้ชัดเจนเลยว่าตกลงลอตเตอรี่เป็นของใคร

ผ่านหูบ้างไหม สี่พันห้าร้อย เนี่ยค่ะ อืม
คลิปนี้ผมเคยบอกคุณจอมขวัญแต่ผมไม่ออกอากาศแล้ว
อันไหนจำไม่ได้
ว่าผมไม่ได้ให้ราคาเรื่องคลิปครับ
เพราะว่าเป็นคลิปดังกล่าวเนี่ยหนึ่งมันมีการตัดต่อได้
มันอาจจะต้องมีการพิสูจน์อะไรหลายอย่าง
มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายหลังเกิดเหตุ

ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยพูดกับคุณจอมขวัญไว้

สี่พันห้าร้อย คลิปเนี่ยคือไม่ให้น้ำหนักเลยเหรอคะ?

ดำเนินการถูกต้องตามหน้าที่หรือไม่
ในส่วนที่ไปดูดเสียงมาเนี่ยนะครับ
คือคือขอเพื่อพิสูจน์ปอทว่าทำตามอำนาจหน้าที่หรือไม่ใช่ไหมคะ
ทำถูกต้องหรือเปล่าไงฮะ
แล้วจะมีการขอพิสูจน์ด้วยไหมคะว่าเสียงนี้เป็นเสียงครูปรีชาหรือเปล่า
แน่นอนเราต้องพิสูจน์กันในชั้นพินาอยู่แล้วครับ

ทนายวรยุทธ์จริงแล้วเนี่ยกะว่าจะยื่น สี่พันห้าร้อย เข้าไปในชั้นไต่สวนนี้หรือเปล่าคะ
อ่าฮะคือในชั้นนี้มันเป็นแค่มันแค่ชั้นไต่สวนมูลฟ้องฮะ

อ้าวแต่ถ้าไม่ได้ยื่นเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วจะแล้ว สี่พันห้าร้อย จะเข้าไปอยู่ในสำนวนได้ไงอะคะ
ก็คือถ้าไม่เข้าไปอยู่ในสำนวนมันก็ไม่ได้พิสูจน์สิคะ แค่ว่ามีมูลแค่นั้นเองฮะ

เข้าใจเข้าใจ แค่มีมูลแค่นั้นเองค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติไม่ได้ยื่นเข้าไปเนี่ยจะไปยื่นทีหลังได้เหรอคะ สี่พันห้าร้อย เนี่ยค่ะ
ก็อีกชั้นหนึ่งก็สามารถที่ยื่นได้อยู่แล้วครับตามกฎหมายอนุญาตครับ
จริงกะจะยื่น สี่พันห้าร้อย กว่าคลิปนี้เข้าไปในการพิจารณาคดีไหมคะ?
ต้องแน่นอนฮะเราจะต้องพิสูจน์อยู่แล้วครับ
จะยื่นเข้าไปในสำนวนที่สารพิจารณาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนฮะ อ๋อไม่ใช่ว่าทนาย
ไม่ใช่ว่าทนายสิทธาเขาชิงปาดหน้ายื่นเข้าสำนวนก่อนใช่ไหม
เรากะจะยื่นเข้าไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องของเขาฮะ
นั่นเป็นเรื่องที่เขาจะนำเสนอกับเรื่องของเขาครับ
แต่ว่าในส่วนของเราก็เป็นเรื่องที่เราต้องพิสูจน์ครับ
อ่าทีนี้ค่ะทนายวรยุทธ์แปดปากที่ว่านี้เนี่ย
แปดปากนี้มีนายแผนไหมคะ นี่ผมผมบอกวันนี้
ผมบอกไม่ได้จริงครับเนื่องจากว่าอาจจะเป็นหนึ่งก็คือว่าเพื่อความปลอดภัยของพยาน
คุณคุณจอมขวัญก็เห็นอยู่เมื่อกี้ก็สัมภาษณ์กันไปก็เห็นอยู่
ว่าขนาดคนใครจะมาเป็นพยานให้ก็ยังมีการข่มขู่กันกลางอากาศแล้วเนี่ย นะฮะว่า ใครมาเป็นพยานจะ ต้องถูกจำในแผนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ อ๋ออ๋อ
นะคะว่าใครเขาไปเป็นพยานจะต้องท้ามกำในแผนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

จำเลยหมดแล้วฮะเป็นผู้ต้องหาหมดแล้วครับ อืม ตกลงเนี่ยค่ะ ในสังเกตไหมฮะ แม้กระทั่งผมทนายความยังเป็น

พยานจึงมีความสุ่มเสี่ยง

ดังนั้นเราจึงต้องขอสงวนสิทธิ

แต่ว่าในแปดปากที่ว่านี้
มีคนที่จะยืนยันได้ชัดเจนไหม
ผมเคยพูดกับคุณคุณจอมขวัญว่า
ผมเคยพูดกับคุณจอมขวัญไว้ยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ
เพราะว่าผมต้องผมต้องพิสูจน์ผมมาเพื่อการพิสูจน์
แล้วผมก็ต้องพิสูจน์ให้ชัดแจ้งดั่งแสงตะวันอยู่แล้วครับ
วันนี้พอเสร็จจากศาลแล้วเนี่ยนะคะ
คุยกับครูว่ายังไงบ้างคะ
สบายใจ ทำดีที่สุดแล้วไม่ห่วงอะไรแล้วถูกไหม
ก็คือณเวลานี้คุณครูก็สบายใจนะครับ

เพราะว่าณเวลานี้เราก็คุณครูก็มุ่งเรื่องของการทำงาน

ฝากหนังสือครูไปด้วยนะฮะคุณจอมขวัญต้องหนึ่งเล่มนะ
ได้ได้อยากอ่านของทุกคนเลยค่ะตอนนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรไปหมดแล้วเนี่ย

ในส่วนของการไต่สวนนี้เนี่ย สมมุตินะคะถ้า
ถ้าศาลไม่รับเท่ากับว่าทุกคดีที่รออยู่ข้างหลัง
รวมถึงคดีแพ่งคือจบเลยไหมคะ
คือจบเลยว่าไม่ใช่ลอตเตอรี่ไม่ใช่ของครูแล้ว
ก็อยู่ที่ข้อเท็จจริงครับในคำวินิจฉัยของศาลครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะถ้าสมมุติสารรับนะคะสารรับเนี่ยในในคำรับของศาลเนี่ยจะ
บรรยายถึงความเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ด้วยไหมคะ?
ก็ไม่รู้เราไม่อาจจะไปก้าวร่วงตรงนั้นได้เขา
ว่าสารท่านจะเขียนคำพิพากษาหรือว่าบรรยายยังไงครับ
เราก้าวร่วมไม่ได้เลยครับ และสมมุติในอีกทางหนึ่งนะคะ
จบเลยที่ขั้นตอนนี้ถูกไหมคะ อ๋อไม่ไม่จบหรอกฮะก็ยัง
กฎหมายก็ยังเปิดช่องให้ทางคุณครูสามารถที่จะดำเนินการ ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ได้ครับ

ก็ยังไม่รู้ฮะต้องดูก่อนนะครับเรายังไม่รู้เลยฮะ
เรียนพูดถึงสมมุติว่าสมมุติว่าศาลท่านไม่รับก็จะยื่นอุทธรณ์ต่อคือสู้ต่อจนสุดแน่ใช่ไหมคะ
ก็ต้องต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งครับว่าว่าว่าคำพิพากษาของศาลเป็นยังไงครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ครับ
ในวันที่ยี่สิบสี่กันยายนเป็นครั้งถัดไปเนี่ยในแปดปากเนี่ยมีเจ๊พัดเจ๊บ้าบินแน่ๆถูกไหมทนาย

มีชื่อใหม่เยอะไหมคะที่ไม่เคยอยู่ในข่าวเลยอะค่ะ
มีแน่นอนฮะก็เราต้องมีอยู่แล้วฮะวันนี้ก็
ก็ก็คืออย่างที่ผมเรียนนะฮะก็คือต้องต้องสงวนไว้เพราะว่ากลัวจะเหมือนกลัวจะเหมือนที่เขาบอกว่าให้ดูคุณแผนไว้ฮะให้ดูในแผน

นอกจากแปดปากที่ว่านี้ในระหว่างที่ใช้พยานทั้งหมดแปดปากด้วยกันของแต่ละปากเนี่ย
มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ประกอบของแต่ละปากไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอดูรอดูในในการพินาแล้วกันครับ
รอดูเลยเหรอทนายวรยุทธ์จะมาคุยกับดิฉันทุกครั้งได้
ใช่ครับต้องรอดูในการพินาครับ
งั้นทนายวรยุทธ์เราโทรไปเราขอสัมภาษณ์ขอให้เราสัมภาษณ์ทุกครั้งนะ
ผมก็ผมก็ไม่เคยปฏิเสธสักครั้งเลยครับ
ถ้าผมมีโอกาสผมก็พูดพูดเอาเท่าที่พูดได้ทุกช่องนะครับ

แล้วเราตามกันต่อทนายวรยุทธ์ขอบคุณสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะพักกันสักครู่ช่วงหน้า
ท่านนี้ไปไปแล้วนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะ
อยู่ต่างประเทศกลับมาไม่ทันโทวันสำคัญด้วยค่ะ
แล้วเราไปปลุกอาจารย์มาเดี๋ยวเราจะคุยกับอาจารย์ปรเมฆ
อยู่ต่างประเทศอีกแล้วรอบนี้ค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับรองอธิบดีอายการ
สำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ

อาจารย์ค่ะเนื่องจากเนื่องจากคดีใหญ่ที่ตามกันมาตลอด

แต่ว่าหลังจากนั้นมีข้อกำหนดของของทางศาลนะคะ
เราก็อาจจะไม่ได้รายละเอียดในช่วงสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้

การที่จะใช้คลิปไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด
สมมุติถ้ามีหรือเสียงรับสารภาพของลุงจรูนถ้ามีเนี่ย
ถ้าจะใช้แล้วไม่ได้ยื่นในตอนที่ไต่สวนครูปรีชาเนี่ย
สามารถไปใช้สู้คดีในกรณีศาลรับพิจารณาคดีได้ไหมคะ?
ก็ยังได้อยู่นะยังได้อยู่เพียง แต่ว่า อ๋อเลยขอดึงดึงได้อยู่เหรอ
เป็นชั้นไต่สวนมูลฟ้องเพื่อให้เห็นว่าคดีมีมูล
คดีมีมูลแล้วสมมติถ้าคดีมีมูลแล้ว
มีพยานหลักฐานอื่นที่จะใช้ในชั้นพิจารณา

ก็สามารถนำมาใช้ได้อีกครับ
แต่ตามปกติที่เขาทำทำกันมาเนี่ยนะคะระหว่างไต่สวน
ซึ่งตัวเองเป็นขอให้เป็นคนขอให้สารไต่สวนเพื่อที่จะรับเป็นคดีเนี่ย
การไม่ยื่นหลักฐานไม่ยื่นพยานอะไรที่มีน้ำหนักเลย
มันแปลกกว่าทั่วไปไหมอาจารย์ที่เขาทำทำกันค่ะ
ถ้ามันเป็นเป็นกรณีที่พยานหลักฐานชิ้นนั้นเป็นเป็นชิ้นที่สำคัญเลยนะ
ปกติเขายื่นก่อนเขายื่นก่อน

ปกติแล้วเนี่ยถ้าอะไรที่มันสำคัญมากก็ต้องจะยื่นให้ดูก่อนเพราะว่า

เท่ากับชนะไปครึ่งหนึ่งนะ อ๋อเหรอ อ๋อมันมัน ใช่ไหม
ถ้าไต่สวนแล้วไม่มีมูลศาลยกนี่ก็แพ้แต่ต้นเลย
เคยเป็นทนายมาก่อนก็เหมือนกันครับเราพยายามใช้พยานหลักฐาน
ชิ้นที่สำคัญที่สุดที่ให้เห็นว่าน่าเชื่อว่า
น่าเชื่อว่า จำตัวจำเลยเป็นผู้เป็นผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะครับ

ถ้าศาลเห็นชิ้นนี้ถ้าศาลเห็นชิ้นนี้ศาลเชื่อชิ้นนี้
ที่เหลือก็คือการพิสูจน์อย่างมั่นคงอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองครับ
แต่สมมุติไม่ใช้ในชั้นนี้ถ้าสมมุติศาลท่านรับพิจารณาคดีนี้เนี่ย
จะไปขอเอาเข้ามาในสำนวนก็ได้ใช่ไหมคะ?
ได้ครับยังใช้ได้อยู่ไม่มีใครห้ามอยู่แล้ว พยานหลักฐานหมายทั้งปวงที่จะพิสูจน์ได้ว่าจำเลยมีผิดหรือบริสุทธิ์
เนี่ยสามารถยื่นได้ตลอดเวลาครับ อาจารย์หลักฐาน
มีเทียบกับพยานอีกแปดปากนอก
จากครูปีชาที่รอไต่สวนครั้งต่อไปเนี่ยแปดปากคนกับสองคลิปนี้เนี่ย
โดยแล้วทั่วไปอันไหนสารให้น้ำหนักมากกว่ากันคะ
โอ้ยถ้าได้ได้คำรับสารภาพแล้วจบเลยเนาะ อ๋อหมาย ถึงถ้ามีคำรับ สารภาพ ลุงจรู ญใช่ไหม ใช่ไหม ถ้า ถ้า ถ้าสมมติ ถ้า
คุณจรูญรับสารภาพมาเก็บลอตเตอรี่นี้ได้เรียบร้อยเลย ง่ายเยอะเลย ชิ้นนี้ชิ้น เดียวก็มีหมดแล้วก็ก็เพราะตอนเนี้ยมันพิสูจน์กันอยู่ที่ว่าต้องจับประเด็น จบ อ๋ อ

หายหายเสร็จแล้วปรากฏว่ามีคนเอาลอตเตอรี่อันนี้ไปขึ้นนะ
แล้วใช่ไหมครูปรีชามีพิสูจน์ว่าซื้ออะเจ๊บ้าบินก็บอกว่าฉันเป็นคนขาย
ประเด็นที่สอง ถ้าได้ความว่าครูกับคุณจรูญรับว่าเก็บได้จริงๆ
ไม่ต้องไต่สวนมากนะครับมีมูลไว้ก่อนได้เลยครับ
อ๋อ อาจารย์ค่ะ และในอีกทางกลับกัน
สมมุติว่าศาลท่านไต่สวนครบหมดแล้ว
แล้วถ้าถ้าศาลไม่รับคดีนี้ที่ครูปีชาฟ้องเองเนี่ย
มันถูกชี้ไปโดยปริยายเลยไหมคะว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร มันก็มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้แต่ต้องดูอีกนิดนึงว่า
สมมติถ้าศาลไม่รับฟ้องเนี่ย คุณคุณครูปรีชาก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ใช่ ไหมคือค่ะ ค่ะ อ่า
แต่ถ้าคดีฟังว่าครูปรีชาคดีของครูปรีชาไม่มีมูล
คดีอื่นก็ก็ก็แทบจะก็อย่างที่เราเคยคุยกันใช่ไหม
ว่าคดีนี้เรื่องนี้มันแปลกมากมันแปลกที่เราไม่เคยเจอในในในการดำเนินคดี
คุณครูปรีชาฟ้องคุณจรูญคุณจรูญก็ฟ้องครูปรีชา
มูลคดีเนี่ยมูลเดียวกัน มูลเดียวกัน นะครับเรื่อง เรื่อง เดียวกัน ค่ะ เรื่อง เดียวกัน ค่ะ
ศาลก็จำหน่ายของคุณของคุณจรูญไว้ก่อน เพื่อ รอฟังของของครูปรีชา อ่า
อันเนี้ย มันชัดเจนนะศาลนี่เดินเดินตามกฎหมายเป๊ะเลยเดี๋ยวสิ ค่ะ
ถ้าทั้งสองสองเรื่องมีมูลก็งงกันหมดใช่ไหม
แต่ถ้าเรื่องหนึ่งไม่มีมูลอีกเรื่องหนึ่งต้องมีมูล
ยายใช่ไหมคะอาจารย์ปรเมฆถ้า คดีนี้ไต่สวนแล้วศาลไม่รับ
มันเหมือนกับโดยปริยายว่าทุกอย่างจะแทบชี้หมดแล้วอืม
ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง เกือบจะเป็นอย่างนั้น

เพราะว่าถ้าคดีนี้ศาลบอกว่าท่านบอกว่าไม่มีมูล

ก็ต้องหยิบคดีของคนของคุณจรูญขึ้นมาว่ามันมีมูล
จะไม่มีมูลทั้งสองเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องนี้มัน ต้องมีมูลเรื่องใดเรื่องอ๋อ
เวลาที่มีคำวินิจฉัยของผู้พิพากษาออกมาเนี่ย
คืออำนาจในการวินิจฉัยของศาลท่านเนี่ยจะกินขอบเขตไปกว้างขนาดไหนคะ

เรื่องจริงเป็นยังไงค่ะ

คุณจรูญเนี่ยยักยอกของตก
ไม่มีมูลว่ายักยอกของตก

ตัวนี้มันก็ตัดออกไปก่อน
หรือรับของโจร นะครับเอา ประเด็นพิสูจน์อันแรก

ซื้อหนึ่งคุณครูปีชาซื้อ
ประเด็นที่สองมันหาย

ไม่มีคลิปเรื่องการเก็บได้

ตอนนี้ศาลอาจจะต้องวินิจฉัยเรื่องการซื้อขายว่า

อาจารย์ค่ะเราไม่เคยทำกับแขกรับเชิญคนไหน

แต่ได้ประเด็นทั้งหมดเดี๋ยวรออาจารย์กลับมา
แล้วได้เนื้อหาข่าวมากกว่านี้เราได้
นั่งวิเคราะห์คดีนี้กันอีกกราบขอบพระคุณและกราบขออภัยค่ะ
อาจารย์ปรเมศ ขอบคุณอาจารย์สวัสดีค่ะ นั่นแหละค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ หมดเวลาของถามตรงๆนะคะ ไม่เป็นไรยินดียินดี คนถามเยอะ

แต่ในไทยรัฐนิวส์โชว์ยังมีรายละเอียดให้อีก